ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่น่าเศร้านะฮะคือแม้ว่า
ที่สุดแล้วการตรวจสอบคนที่ขับรถที่ก่อเหตุ
จะไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ ปริมาณเป็นศูนย์แต่การขับรถโดยไม่ระวังเนี่ย ค่ะ
ก็ทำให้คนอื่นตายได้ แล้วครอบครัวของคนนี้นะฮะผู้ตายเขาน่าสงสารมากนะครับ ใช่
ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะครับนี่เป็นภาพที่เกิดเหตุ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนายสำรานกลิ่นแก้วอายุห้าสิบสองปี
เป็นพนักงานกวาดขยะของเทศบาลเมืองชนบุรีถูกรถพุ่งชนนะฮะ
ศูนย์พี่ชายผู้บาดเจ็บ
เขาก็ทำงานอยู่ด้วยกันนี่แหละนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านขายรถมือสอง
เมื่อคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ ก็ยังมี เหล็กแผงกั้นของร้านรถมือสองที่พังเสียหายไปด้วย
นายสำรานนี่ก็เสียชีวิตนะครับขณะที่กำลังทำงานอยู่
เป็นพนักงานกวาดขยะของเทศบาลเมืองชนบุรีไม้กวาดยังตกอยู่แถวนั้นเลยนี่ฮะ อืมค่ะ
ตำรวจติดตามสกัดจับรถคันที่ชนนายสำรานจนได้นะครับเป็นรถยนต์ฮอนด้าซิตี้สีขาว
ชนแล้วก็หนีไปไม่ได้หยุดคันนี้ครับสุดท้ายแล้วไปจอดอยู่นะฮะ
สภาพรถด้านหน้าซ้ายมีรอยพังยับเยินยางล้อหน้าซ้ายแตก
คือยางแตกนะนี่เห็นไหม แล้ว โอ้โหมันก็ เห็นไหมคุณเขียนมาสอน
มันพังเยอะมากเลยนะแล้วบอกว่าไม่รู้ว่าชนคนมันก็ เนี่ย
กระจกหน้าบุบไปอย่างนี้ ใช่ล้อแตกนะถึงหยุดเนี่ยนะครับ จริงแล้วยังขับต่อไปเป็นกิโล
ส่วนรถที่จอดเนี่ยอยู่บนถนนวัชิระปราการในตะบนบางปลาสร้อย
ห่างจากจุดเกิดเหตุที่ชนนายสำรานเสียชีวิตหนึ่งกิโลเมตร
และผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้ครับนายอภินันกระแสชนอายุยี่สิบแปดปี
เป็นคนขับรถเก่งคันนี้นะฮะนี่ครับเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขากลับมาจากงานเลี้ยงฉลองที่ที่ทำงาน
ขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถกระบะชะลอรถอย่างกระทันหันในเลนขวา
เพื่อจะกลับรถยูเทิร์นเขาซึ่งขับตามมาด้วยความเร็ว
ต้องหักพวงมาลัยเบี่ยงซ้ายออกเพื่อหลบ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่
นายสำรานกำลังกวาดถนนอยู่นะฮะเข้ามาทำงานอยู่
นายอภินันบอกว่าตอนนั้นเขาแค่รู้สึกเหมือนกับว่ารถเขาชนอะไรสักอย่างหนึ่ง
แต่ไม่รู้ว่าชนคนอืมรู้สึกว่าชนอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
เขาก็ขับต่อไปเรื่อยไปก็กิโลกว่านะครับแล้วก็หยุดรถ
เพราะว่ารถมันยางแตก จนมีคนตามมานั่นแหละแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยขับรถชนคนตาย
ซึ่งเขาก็ตกใจมากแต่เขายืนยันว่าตอนนั้นเขาไม่รู้ว่าชนคน
ตำรวจแจ้งข้อหานายอภินันนะครับขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพเมืองชนบุรีนะครับ
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยไม่พบปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายนะครับ
คือเป็นศูนย์เลยล่ะ คือเอาเป็นว่าไม่ได้ดื่มนะ
นายอภินันได้ไหว้ขอโทษ ญาติผู้เสียชีวิต แล้วก็ขอเข้ามาไปถึงผู้เสียชีวิต
บอกว่าตัวเองมองไม่เห็นจริงตอนนั้นคิดว่าชนกับขอบฟุตบาท
พร้อมจะชดใช้ดูแลรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้น
เมื่อคืนนี้ไปงานเลี้ยงของที่ทำงานมาไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์อะไรเลย
รู้ตัวว่าต้องขับรถกลับบ้านแต่ก็มาประสบเหตุจนได้
เบี่ยงเข้าเข้าเลนซ้ายครับแล้วผมมองไม่เห็นอะไรผมมองไม่เห็นจริงครับว่าว่าข้างหน้ามีอะไรคือคาดว่าชนแค่ฟุตบาท
ขอโทษทุกฝ่ายครับทุกทุกคนเลยครับที่ที่สร้างความสูญเสียครั้งนี้ครับผมขอโทษจริงผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่อยากให้ ไม่ตั้งใจใดๆทั้งสิ้นเลยครับ

เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครอบครัวของนายสำรานกลิ่นแก้วผู้เสียชีวิต
เดินทางไปรับศพออกจากนิติเวชโรงพยาบาลเมืองชนบุรีนะครับ
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับท่านผู้ชมครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ได้คุยกับภรรยาของนายสำรานนะครับชื่อว่านางติ๋ม สุรพันธ์อายุห้าสิบเก้าปีนะ
ภรรยาของผู้ตายบอกว่า สามีเนี่ยมีอาชีพเป็นพนักงานเก็บขยะ
ของเทศบาลเมืองชนบุรีนะครับก็จะทำงานตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่นะฮะ
เมื่อคืนก่อนที่สามีจะออกจากบ้านไปก็เหมือนกับทุกครั้ง
จะเดินมาจับแขนแล้วก็บอกว่าไปทำงานแล้วนะ
แล้วก็จะหอมแก้มภรรยาทุกครั้งนะครับ
เขาทำงานเป็นพนักงานกวาดขยะเหมือนกันนะสามีภรรยาเนี่ยนะครับ
แต่อยู่คนละกะค่ะพอนายสำรานผู้ตายทุกวันนะฮะ
ทุกวันไปทำงานกะของตัวเองเนี่ยสี่ทุ่มเสร็จตีสี่เนี่ย
จะมาช่วยภรรยากวาดขยะต่อ เพราะไม่อยากให้ภรรยาเนี่ยเหนื่อย
เพราะว่าภรรยามีโรคประจำตัวป่วยบ่อยนะครับ
เธอบอกว่าเธอเสียใจมากเหมือนขาดเสาหลักของครอบครัวไป
สามีทำงานหาเงินส่งลูกส่งหลานเรียนมาตลอด
วันเกิดเหตุเนี่ย กวาดอยู่ด้วยกัน เมื่อคืนนี้แต่ว่าหันหลังกวาดให้กัน
ต่างคนต่างหันหลังกวาดขยะ ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัว
ลำบากเลยอะคือคนเราคุยกันอยู่ดีๆแล้วทำไมตูมเดียวอะ เรายังกวาดถนนอยู่ด้วยกัน ใช่ ก็คือแค่แค่กวาดอะหันหลังให้กันเฉยๆพอชนแล้วก็ไปเลย มาปอเข้ามาช่วยอีกทีนึงเขาเขานี่ได้เขาเขาแชร์เขาอะไรถึงกันแล้วทีนี้มีเพื่อนเขาหามาบอกเขาบอกให้ดูมาดูซิว่า เขาชนหมาหรือชนอะไรไม่รู้
เขาพูดอย่างเงี้ย ป้าไม่ติดใจอะไรนะติดใจที่คำว่าหมาเนี่ย คนเดิน
คนเดินกวาดแล้วใส่เสื้อสะท้อนแสงอะเห็นคนกวาดถนนต่ำขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาเป็นหัวเลี้ยวหัวแรงให้เราจริงเลยนะ

ทุกอย่างเขาก็ส่งรถให้ลูกอยู่ก็เพราะเงินเขาที่เขาทำจากตรงนี้แหละงานต่ำนี่แหละ
มาชนเขาเนี่ยเขาตายเนี่ย แล้วปัญหาครอบครัวเขาอะเขารับภาระเยอะไหม
เพราะภาระเขาก็เยอะอยู่แล้วแล้วลูกเมียเขาจะทำยังไง
นี่นะนายอภินันกระแสชนคนขับรถที่ไปชนนายสำรานเสียชีวิตเนี่ย
ภรรยาบอกว่า ได้ฟังบอกว่าคิดว่าชนหมา
ถูกผิดอย่างไร ฟังกันผิดฟังกันถูกอย่างไรยังไง
หาโอกาสลงไปคุยกับครอบครัวเขาซะนะครับ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
มีน้องภรรยาของผู้ตายนะครับ
บอกว่าก็เป็นพนักงานกวาดขยะของเทศบาลเหมือนกันนี่แหละ
นายสำรานผู้ตายเนี่ยคือพี่เขย
พี่เขยเป็นผู้ชายที่ทำงานแบบทำมาหากินนะ
ไม่เคยดูถูกอาชีพตัวเองนะครับ
ตั้งใจทำงานเลี้ยงดูครอบครัว

ก็สามารถเก็บเงินส่งลูกส่งหลานเรียนหนังสือได้
วันเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เธอก็กวาดขยะอยู่เหมือนกัน

รีบวิ่งมาดูพบว่าพี่เขยถูกรถชนไปแล้ว
ร่างเนี่ยกระเด็นไปติดกรงเหล็กของร้านแถวนั้น

นอนหายใจรวยรินนะฮะ

ก็จะมาช่วยแฟนเขากวาดกวาดเสร็จก็จะไปพักผ่อน จ้ะ ไม่ได้หรอกจ้ะคือไปช่วยเมียเขาอะคือเมียเขาเป็นมีความดันโรคเบาหวานอะไรอย่างนี้ไงโอ้เห็นกับตารับไม่ได้เลย ติดติดตามาก คือติดกำแพงแล้วแกะออกมาปั๊มหัวใจอะณไปช่วยแฟน ได้เงินไหมครับ ตอนนั้นรู้เลยว่าพี่เขยไม่รอด คือพนักงาน
ที่ทำงานด้านนี้ของเขตของเทศบาลของทุกพื้นที่นะจะกวาดขยะหรือว่าขับรถเก็บขยะขนขยะนะคุณเขียนมาสอน คือเราต้องเห็นใจเขาแล้วเนี่ยเขาเสียสละจริงๆนะ ใช่ไหม อ่า ครับ ถูกต้อง เราต้องแบบชะลอแล้วหลบให้เขาเลยอะ บางคน ไปเห็นแบบโอ้โค่ะ ใช่ ค่ะงานเขาหนัก งานเขา เหนื่อย แล้วเขาก็มีเสื้อ ที่มันสะท้อนแสงใส่อยู่แล้วนะคือต้องมองเห็นเขาสิ เออต้อง ระวัง หมาอีกแล้วรถขยะมาอีกแล้วเอามายืนกวาดอะไรแถวนี้เกะกะขวางรถ
ไม่ได้นะครับไม่มีเขาเนี่ยโอ้โห คุณบ้านเมืองคุณสกปรกขยะเต็มบ้านคุณอะ ค่ะก็ต้องแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะคะ